โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ
ตกใจ คิวลูกเป๊ะมาก เป๊ะมากพี่ปรบมือให้เลย ป้าตกใจหมดเลยมายู มายูสวัสดีก่อน

กรี๊ดดังไปหน่อยใช่ไหม คุณเจ้า

แบะแบะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว

ดีกันทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพิ่งจะวิ่งเข้า

รู้ไง จะนั่งกับ คิวเป๊ะมาก คิวเป๊ะ
ดำแม่เมย์ยังไม่มา ทำงานเดี๋ยวแม่เมย์มาหาน้องมายู
มีแต่แม่ม้าเอาไหม เออ โอเคสวย

แม่มาได้ไหมแม่มาได้ไหม ได้ไม่

วิดขาดแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ

อายุสี่สิบปีนะฮะซึ่งเป็นคนที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะ

อยู่กลางถนนเหล่านาดีนะครับ
โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยในเทศบาลนครขอนแก่น
สภาพศพคอขาดเลือดไหลนอง
ทะเบียนเนี่ยนะครับหนึ่งกมหนึ่งสามห้าเจ็ดขอนแก่นนะครับ

นอกจากนี้นะครับยังพบสายสัญญาณสีดำนะครับ
กองอยู่บนถนนซึ่งเป็นสายที่เกี่ยวเข้าที่ลำคอของผู้เสียชีวิต
จนเกิดเหตุสลดนะครับขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
คือรถคันนี้เป็นรถที่เขาวิ่งเข้ามาในถนน
ปรากฏก็มีผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาแล้วก็เนี่ยฮะ เกี่ยว นี่ไง

คอเลยเกี่ยวคอเนี่ยคอเกือบขาดเลยเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะ

นี่คันนี้คันสีเขียวเนี่ยโดนเกี่ยว

เนี่ยฮะโอ้โหมันมัน น่ากลัวมากนะครับ
คือล่าสุดนี้นะฮะนายวิรเดชซาตานะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ
ได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะขณะเกิดเหตุ

พบรถของผู้ตายนั้นนะฮะวิ่งอยู่เลนซ้ายฝั่งหน้าโรงเรียนนะครับ

มีคนนั่งอยู่บนหลังคารถขับสวนมาอีกเลนหนึ่งนะฮะ

หย่อนลงมาเกี่ยวที่คอของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
หล่นจากรถจักรยานยนต์นะครับ
พร้อมกับสายดังกล่าวขาดกองอยู่กลางถนนนะครับ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งสามารถจับภาพ

แล้วล้มลงโดยที่ไม่มีคนขับนะครับคุณผู้ชมครับ

รถสิบล้อคันที่เกี่ยวนั้น

ก้มหลบนะฮะลงเก็บวัตถุบางอย่าง
ก่อนจะเกิดเหตุสลดใจข้าง

ก็นั่นไงนะฮะ ดูสิ
ถ้าไม่ก้มทำไมจะต้องก้มลงเก็บ

ก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ

ก็บอกว่าจะเอาเรื่องนะฮะเจ้าของสายที่ทำให้แม่เสียชีวิต

อนาคตของตนเองก็คงจะต้องทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิม

แล้วจะทำยังไงอะไปเอาความผิดกับใครอะ
เอาจริงไปเอาความผิดกับคนรถสิบล้อนะ

ถ้าสมมุติมันไม่หย่อนลงมาก็

รือการติดตั้งไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้คือคือปัจจุบันนี้บอกตรงๆนะรถรถมันก็คันสูงใหญ่นะส่วนในพวกสายดูดิ
สายระยงระยางข้ามพาดไปพาดมาเนี่ยบางทีมันก็ มันไป พอกันหมด
ไม่รู้จะอย่างนี้ไปเอาความผิดกับใคร นี่คือประเทศไทย สิ่งที่จะเอาความผิดกับใครนั้นไม่ต้อง
ต้องรักษาดูแลตัวเองอย่างดี จริงจะไปเอาความผิดเขาจะเอาอะไรมาชดเชยเอามาเอาอะไรมาชดใช้ให้ ถูกป่ะถามว่าเขาไป ไม่มี
ถ้าสมมุติในภาพเขาดึงสายเคเบิ้ลลงมาอันนั้นน่ะผิด แต่อันนี้ตัวเขาเองเขาก็ หลบลงแล้วด้วย
คุณภาพชีวิตคนไทยต้องช่วยเหลือตัวเอง ถูก
อีกหนึ่งเรื่องวันก่อนเราเล่าว่าพี่ยุทธสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ย เป็นพระนะครับที่เป็นพระบวชอย่างเงียบๆณวัดหนองกระทุ่มอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บมีประเด็นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ พระพยอมก็ออกมาพูดนะฮะ ก็อย่างที่รู้ว่าพี่ยุทธได้ฉายาวัชีระมโน
โดยคนใกล้ชิดบอกว่าการบวชครั้งนี้ แม่ของคุณสรยุทธ์หรือแม่ของพี่ยุทธ์เนี่ยเขาป่วยแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
เขาบวชครั้งนี้เพื่อบวชให้แม่เห็นผ้าเหลืองบวชอุทิศให้กับแม่แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดกระแสดราม่ากันพอสมควร
พูดว่าตามกฎแล้วเนี่ยคนที่มีคดีติดตัวบวชได้เหรอ บวชได้เหรอ นะครับ นั่นน่ะสิ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเดินทางมาที่วัดดังกล่าว
มาติดตามรายละเอียดโดยเข้าไปสอบถามเจ้าอาวาส
วันนี้ถึงขนาดที่เจ้าอาวาสป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยนะฮะ

เครียดเครียดเพราะเจ้าอาวาสเองอายุก็เยอะแล้ว
แล้วไม่เคยเจอแบบว่าหนึ่งกองทัพคงจะมีกองทัพสื่อมวลชน
สองคงจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมาย
แน่นอน แน่นอนว่าคำถามหนึ่ง คนมีคดี บวชได้ไหม
บางคนก็บอกว่าแยกกันนะ
คดีเนี่ยถ้าสมมุติเป็นคดีแบบไปฆ่าคนตาย
ไปขายยาเสพติดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คดีเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า

ก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่ไปฆ่าคนตาย
มันไม่ได้ไปขายยาเสพติดอันนี้อีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นคดีที่ที่ทั่วประเทศ

แต่มันต่าง ต่างกรรมต่างวาระ

หรือเพราะว่าคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย

ถ้าสมมุติไม่ใช่คนของประชาชนก็บวชได้หรือเปล่า

เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สื่อมวลชน

ต้องคดีอาญาแล้วก็มีเอกสารรับรอง

ซึ่งได้รับรายงานว่าคุณสรยุทธ์นะฮะได้ไปจำวัดที่วัดวังม่วง
ที่มวกเหล็กแล้วบวชที่วัดนี้บวชที่ปากช่องแต่ไปจำวัดอยู่ที่มวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีเนี่ยห่างกันไปประมาณสักสามสิบสี่สิบกิโล
โดยสำนักพระพุทธศาสนากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าพระครูอนุรักษ์สันติธรรมหรือหลวงพ่อใหญ่
ซึ่งเป็นพระอุปชาหรือที่บวชให้กับพระสรยุทธ์เนี่ยนะครับ
ได้เกิดอาภาษณ์หนึ่งเขาเครียดแน่นอนท่านเครียดแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อยู่ดีความดันท่านสูงขึ้นมาเลยต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปากช่องนะฮะ
ทั้งลูกศิษย์ลูกหาเผยสาเหตุอาภาษณ์เพราะเครียดจากกรณีบวชให้พระสรยุทธ์
เพราะว่าพระอนุวัฒน์เผยว่าไม่รู้จักพระสรยุทธ์มาก่อน
แล้วก็ที่สำคัญพระท่านก็บอกว่า อายุท่านก็เยอะแล้วท่านก็อยู่แต่ในวัดในวา
อันนี้คือเราก็เข้าใจพระไม่ใช่พระไม่ใช่พระอายุน้อย

ตอนนี้ขั้นความดันเข้าโรงพยาบาลอยู่

มีอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าตามรัฐมนูลปัจจุบันเนี่ย
คุ้มครองสิทธิ์ตามมาตรา ยี่สิบเก้า ตราบใดที่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด ถือว่าบริ ถูกต้อง

เพราะตอนนี้กำลังอยู่ถ้าสมมุติจะพูดตามหลักจริง

ณเบื้องต้นนะฮะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้

อีกรูปแบบหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ

ดิฉันเรื่องข่มขืนไหมดิฉัน

เกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าเช่าที่อยู่
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมีอันต่อไป

อายุแค่สิบสี่เท่านั้นเองมาร้องเรียนค่ะ

ลูกสาวนี้ถูกนายกีรติ

อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคนเก็บ

เพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายหนี้นอกระบบค่ะ

ส่วนตัวเนี่ยระบุว่าเรื่องจริงคือ

แต่ไม่ได้ข่มขืน

มันก็อยู่ติดตลาดเลย
ติดถนนด้วยบ้านคนก็เต็มไปหมด

ทำไมน้องไม่ออกมาเรียกให้คนอื่นเขาช่วยล่ะ
เพราะว่าตนเนี่ยก็คบกับน้องเนี่ยนะคะ

ไปให้ข่าวว่าไม่รู้จักกันมาก่อน

ต้องบอกอย่างนี้นะตอนที่นั่งดูข่าวนี้นะ

ถูกดำเนินคดีเพราะว่าไม่มีเงินหรอก
หนึ่งล้านบาทนี่นะฮะที่จะไปสู้คดี

ตนก็มีเงินพอที่จะ

เรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ยตนไม่ปฏิเสธ
แต่ว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่ง

ข่มขืนข่มขู่มีข่มขู่ด้วย

ไม่เกินหรอกเพราะว่าจริงแล้วอายุ
แล้วพรากผู้เยาว์อยู่แล้วคุณจะไปพูดมา

คือบางครั้งก็ต้องไปอ่านข้อกฎหมายก่อนที่จะมาพูดแบบนี้
เลอะเทอะคือยิ่งมาพูดแบบนี้คนก็ยิ่งด่าผมพูดจริง
ว่ากลายเป็นแบบว่าคือโง่แล้วอวดฉลาดมานั่งพูด
เหมือนว่ากูไม่ผิดไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กอายุไม่ถึงสิบสี่อย่างนี้
แล้วบอกว่าอ๋อเด็กเขาสมยอมอย่างนี้เหรอ

แต่เธอรู้ไหมเวลาขึ้นศาลเนี่ยนะ ไม่ได้

ไม่ได้ มันไม่ ได้หรอกเพราะ ว่าไม่ได้ เออถูกไม่มีทาง แล้วดู
ดูหนังตั้งหลายเรื่องแล้ว
มันหนังพี่แต่ชีวิตจริงข้อกฎหมายก็บังคับเลยว่ายังไงก็ไม่ได้

ทั้งหญิงและชายนะ เออ ต่อให้

ค่ะแต่เขาก็ยังดันทุลังที่จะพูดต่อไปอะนะ
ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ช่วงหน้าคนที่เช่าอพาร์ทเมนต์อยู่
คนที่เช่าหอพักอยู่
เราเจอปัญหาปัญหาหนึ่งคือค่าน้ำค่าไฟแพงเหลือเกิน
วันนี้นะฮะจะมีการคุมค่าน้ำค่าไฟหอพักแล้วล่ะ
แล้วก็ที่สำคัญห้ามเก็บแพงเกินจริง

อันนี้ไม่ค่อยพีคไอ้ที่พีคเนี่ยบนทางด่วนก็ห้ามกลับขับเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริง

มากับข่าวใส่ไข่ฮะแน่นอน
วันนี้คนชาวหอทั้งหลาย

อยู่ เหรอแต่ละคนทีม ก็ตอนอยู่มหาลัยฮะ
ก็มันจะมีหอนอกซึ่งทุกคนจะชอบบ่นกันตลอดว่า
ค่าไฟแพงค่าน้ำแพงต้องจ่ายค่า
ประกันล่วงหน้าสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้าง

เป็นอย่างนั้นด้วย ทุกอย่างคุณแม่ แต่เธอเคยอยู่หอแต๋วแตก มีด้วย นู่นด้วย
นานแล้ว นานแล้วเป็นสิบปีแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้ปัญหาหนึ่งของเด็กนักเรียน
คนที่เช่าหออยู่หอพักอยู่ห้องเช่าอพาร์ทเมนต์อยู่วันนี้
กรณีที่ประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบเนี่ยเขาว่าด้วยสัญญา
เรื่องธุรกิจให้เช่าอาคารที่อยู่อาศัยเป็นธุรกิจควบคุมสัญญานะครับ
ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งพฤษภาคม
มันเกี่ยวอะไรกับชาวหอเหรอคือกำหนดให้ห้องพักห้องเช่าหอพักต่างเนี่ย
ต้องจัดเก็บค่าน้ำปลาปลาค่าไฟฟ้าเหมือนกับอัตราที่การไฟฟ้า
นะแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาค
เรียกเก็บกลับบ้านเรือนคือที่บ้านหน่วยละเท่าไหร่
หอพักคนที่ไปเช่าอยู่ต้องจ่ายหน่วยละเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ไปบวกเขาเพิ่ม
เพราะทุกวันนี้เขามีการไปบวกกันเพิ่มเยอะเหมือนกัน
ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยคุกนะฮะคุกหนึ่งปีแล้วก็ปรับอีกไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือแอนเดนเนี่ยทั้งจำทั้งปรับ
งเกินจริงแล้วยังมีข้อห้ามอื่นอีกเช่น
ห้ามเรียกเก็บค่าประกันความเสียหายเกินหนึ่งเดือน
ปกติกี่เดือนแองจี้สาม ครับ สามถึงสี่เดือน
เหรอคือต่อไปนี้ ให้เก็บได้ไม่เกินหนึ่งเดือน

ห้ามเรียกเก็บค่าต่อสัญญา

จะต้องไปเก็บไม่ได้ผิด
แล้วก็กรณีที่ผู้เช่าค้างจ่ายค่าเช่า
ห้ามเมื่อก่อนนี้คือล็อกห้อง

อีไป๊อยู่ไหนฮะลูกน้องฉันชอบไปค้างค่าเช่าเขานะฮะ

เอาเสื้อทรัพย์สินของผู้เช่าเอาไปโยนทิ้งปั๊บ

ไม่มีสิทธิ์เข้าไปขนย้ายทรัพย์สิน
ล็อกห้องไม่ให้ผู้เช่าเข้าไปอาศัยได้
แต่ให้ดำเนินการฟ้องร้อง
คือต่อไปนี้สมมุติว่าอะสมมุติเออ

ให้ฟ้องร้องเอาไม่มีสิทธิ์ไปล็อกห้องเขา

นะหลังจากยกเลิกสัญญาแล้วต้องขอให้ศาล

ต้องให้ศาลออกคำบังคับ

ถึงจะมีสิทธิ์เคลื่อนย้ายทรัพย์สินทั้งหมด
จากนี้ผู้เช่ายังสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าไว้

ทุกวันนี้แจ้งล่วงหน้าแค่สามสิบวัน
สมมุติคุณจะไม่อยู่คุณจะไปเปลี่ยนที่เนี่ย

บางทีไปเจอที่ใหม่ที่ดีกว่าถูกกว่าอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนมันจะต้องอยู่ให้ครบปีใช่ไหม

ส่วนกรณีสัญญาสิ้นสุดและผู้บริโภควางเงินประกันไว้
หากกฎหมายมีผลบังคับใช้เนี่ย
ผู้ประกอบการต้องคืนเงินประกัน
ให้กับผู้บริโภคทันที
ยกเว้นผู้ประกอบการขอตรวจสอบความเสียหายในห้องก่อนว่า

ซึ่งจะใช้ในการตรวจสอบภายในเจ็ดวัน

เมื่อก่อนไปอยู่ห้องนี้คุณแม่อยู่ห้องข้างหลังนี่นะ

บางทีบานเกลียดเสียตั้งนานแล้วก็มาหาว่าเราทำเสีย
บางทีพัดลมเนี่ยหมุนช้าก็หาว่าต้องเอาช่างมาซ่อม
คือสุดท้ายเงินประกันที่จ่ายไว้ไม่มีทั้งบาท
เขาบอกว่าการจ่ายประกันเช่าล่วงหน้า

ขณะที่ประกันความเสียหายถ้าไม่เสียหาย
สมมุติเราไม่ได้ไปทำอะไรของเขาเสียหายเลยเนี่ย
ซึ่งต้องดูความเสียหายว่าที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาก่อนหรือเปล่า
แล้วก็เงินประกันที่ตั้งไว้มันพอหรือเปล่า
นี่ไงก่อนหน้านี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งไลฟ์สดจำได้ไหม
ที่ว่าเหมือนแบบมีการวางเงินประกันเอาไว้
แล้วปรากฏว่าปึงก็ไปติดอะไรที่ใน ห้องอะ ติ๊กเกอร์ อะไรเงี้ย แล้ว ยึด หมดเลยยึด เงินหมดเขาก็เลยเขาก็เลยโกรธเขาก็เลยเอาไข่เนี่ยปาใส่ปาใส่กำแพงหมดเลยบอกว่าไหนๆกูจะต้องใช่ส ติกเกอร์อย่างเงี้ย โดน จุดละร้อยมั้ง เออ จุดละห้าร้อย เขาคิด เท่าไหร่ จริงเหรอ
เสียแล้วกูก็ปาใส่เลยแล้วกัน พอทำอย่างนี้เสร็จปรากฏว่าคนน่ะเขาไปด่าผู้หญิงคนนี้เละเทะเลย เออว่าแบบไปทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงไม่ แต่ผู้หญิงเขาก็บอกว่าเอ้าก็ใน หล่อนเสียค่าประกันเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจ
เขายึดเงินประกันฉันไปหมดแล้วอะคือแบบ บางคนต้องจ่ายหกเดือนใช่ไหมบางทีบางบางบางที่สมมติที่ดีๆหน่อยเนี่ยก็จะหกเดือนเขาเคยถามเจ้าของ

ทำไมเขาต้องเก็บหกเดือนเขาบอกว่ามันเป็นการคัดเลือกผู้เช่า ยังไงวะว่าจะมีตังค์ใช้มาจ่ายเขาหรือเปล่า ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ปุ๊บปั๊บรับโชคหนีตลอด แม่แต่เมื่อก่อนก็สงสารเพื่อนบางคนก็แบบว่าเดือนชนเดือนนะคุณแม่บางทีก็โดนเหมือนในละครอะโดนโยนออก
แล้วก็เราต้องไปหาให้เพื่อนอยู่อะ โยนอย่างนั้นเลยเหรอ โยนล็อก น่าสงสารมากพี่หนุ่ม นี่ไงจริง คือแบบน่าสงสารมากคือแบบไปช่วยกันเก็บแบบผ้าทีละชิ้น

นั่นเป็นธรรมดา มดดำก็เก็บโยนออกมาเลย แต่ถ้าเกิดรักๆนะอุ้ยไม้กี่ตันกี่อะไรนะเอารถสี่คันรถไปเข็นไปขนเอา อ๋อไม่ไม่จริงค่ะ

น้าที่ของตัวเองให้ดีไม่ต้องสารแหน่เรื่องชาวบ้านเข้าใจไหมบนทางด่วนเขาห้าม
ขับรถเกินแปดสิบ รถจะ ยิ่งติดขนาดไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อเหรอเหรอเหรอ ไปหัวเราะนะไปหัวเราะไป ถูกใจ เนรคุณวะ เอาเมื่อกี้ก็ถามมาอายุเท่าไหร่สามขวบนิดๆสองเดือนสามเดือนนะครับ เนร คุณ

อ่าไม่ค่อยชัดพูดไม่ค่อยชัด
กลับแล้วกลับบ้านแล้ว แม่เขามารับ แล้ว นะครับ

จริงแท้หรือไม่มีความผิดเช่นไรบนทางด่วนห้ามขับเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงหรือเปล่านะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับสำหรับคนใช้รถถนน

ตอนนี้เกิดเป็นกระแสวิภาควิจารณ์กันมากนะครับ
กรณีที่ห้ามขับขี่รถ
ด้วยความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บนทางด่วนในกรุงเทพมหานคร
ทั้งนี้เนี่ยนะสืบเนื่องมาจากอ่า

ซึ่งรับผิดชอบทางด่วนในกรุงเทพ

ผู้ใช้ทางด่วนขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจรและป้ายเตือน ป้ายสัญญาณต่างๆ อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการใช้ความเร็วไม่เกินอัตรา
กฎหมายกำหนดคือ ทางด่วนในเขตเมืองไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และทางด่วนเขตนอกเมือง
ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งจะมีการจับกลุ่มอย่างเคร่งครัดนะครับ

ทางพลตำรวจตรีดรเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศนะครับ

ควบคุมความเร็วบนทางด่วนในกรุงเทพ
ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น
มาจากกฎกระทรวงฉบับที่สิบพฤษภาคม

ซึ่งออกตามความในพรบจราจรทางบก
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ
สำหรับการขับรถเร็วเกิน
กำหนดมีอัตราปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่มันก็วิ่งไม่ถึงอยู่แล้วไหมเวลารถติดอะ
ทีนี้เขาบอกว่ามีคำถามของคนหลายคนที่มาถามนะครับ
ก็บอกว่าจะจ่ายเงินเพื่อ
การควบคุมความเร็วบนทางด่วนไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
สัมพันธ์กับความต้องการแล้วก็ลักษณะการใช้ทางด่วนที่ต้องการความเร็ว
ประกอบกับรถมีประสิทธิภาพแล้วก็สมรรถภาพเนี่ย
ความปลอดภัยพัฒนาดีขึ้นมากแล้ว
แหล่งข่าวอ้างนะครับบอกว่าหน่วยงานเกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการศึกษาประเด็น

ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะให้ใช้ความเร็วได้เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ในฐานะตัวเองใช้ใช้ทางด่วนทุกวันไหมคะ

ถ้าสมมุติแปดสิบรถเราหนีรถติดอยู่แล้วอะ

บางทีมันขึ้นไปข้างบนมันก็จอดอยู่เฉยอยู่แล้วเหมือนกันนะ

นี่คือหมายถึงว่าต้องการให้เกิดความปลอดภัยใช่ไหม

เขาว่าอย่างนั้นว่าอยากให้ปลอดภัยก็ขับกันแปดสิบกิโลเมตรอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้บางคนเขาก็มองว่า
จ่ายเงินขึ้นทางด่วนเนี่ยก็ไม่ใช่แพง

บาทบ้างร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้
สมมุติคุณใช้ทางด่วนไปครั้งหนึ่งกลับครั้งหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่แล้วล่ะ
แล้วปัญหาที่มันแย่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
ใช้คำว่าทางด่วนแต่ขึ้นไปเนี่ยติดอย่างนี้

มันมีประโยชน์อะไรกับการที่ผมขึ้นทางด่วน
จ่ายเงินทีห้าสิบแปดสิบบาทกับอยู่ข้างล่าง
ดิฉันเนี่ยมีรูปมาเก็บตังค์ที่บ้านตลอดเลย

ก็วันไหนที่ขับรถสปอร์ตไง

เสียต่างที่ไป

ทุกวันนี้เบื้องต้นคือห้ามเกินแปดสิบ

อันนี้คือกฎหมายที่ถูกต้องจริง

แต่เขาก็งงบางทีรถมันสมรรถภาพดีขึ้นแล้ว
ความปลอดภัยโอ้โหบางทีมีแอร์แบ็คมี อะไรเยอะมากมาย

อย่างนี้สปงสปอร์ตก็ขับแค่แปดสิบพอนะ

ร้อยกว่า อะไรอย่างนี้ ร้อยสักร้อยสิบอะไรอย่างนี้

แล้วรถก็จะตีดมันก็ไม่น่าจะใช้คำว่าทางด่วน
ใช่หรืออยากเก็บเงินดีกว่า

ตอนเวลาขึ้นนะคะทุกอย่างจะโล่งหมดเลย

พอแบบผ่านเนินเต่าไปแป๊บนึงติดเลยค่ะ

เมื่อกี้ทำไมตอนจ่ายตังค์เนี่ยคือโล่งมาก
ตอนเช้านี่อย่าเรียกว่าทางด่วนเลยนะขึ้นไปเนี่ยจริง

ทางดอง ดอง มากเลย อะค่ะคุณแม่เอามามา ช่วงนี้

นะฮะช่วงนี้เอาใจคนรักยีนซะหน่อย
อยากให้ยีนดูสวยนาน
เขาบอกอยากให้สียีนดูสวยนัด

เพื่อยีนตัวเก่งของคุณแองจี้พร้อมแล้วทำการแสดงฮะ
สาม สวัสดีค่ะ มาเลย ค่ะคุณแม่ผู้กำกับตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะ essence คุณแม่เลิศมากจัดให้ค่ะนี่คุณ แม่เขาให้มา ฝากคุณแม่ กับคุณแม่มาด้วย นะคะ แบ่งกับคุณแม่แบ่ง โอ้ยเป็นผู้กำกับตัวเองอีกต่างหากอะฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบพระคุณ ฮะ อ้าวทำไมหยิบไปสองอันล่ะ อะไรคะ เออเอากลับบ้าน มาอะ ให้
เพราะอันเนี้ยเขาเขาไม่ให้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเวลาเขา เออรายการ ใช่ ต้องบอกว่าจัดให้เลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเอเซนต์นะคะ ยีนของของดีต้องบอกต่อคุณแม่ ได้เอาไป คราวที่แล้วก็ได้ไปแล้ว อ๋อแต่ว่านี่มันสำหรับ

คุณสมบัติพิเศษช่วยป้องกันแสง ยู วี ป้องกันสีสันแล้วก็ใยผ้า และยังช่วยให้ยีนส์เนี่ยนะคะ ค่ะ
นุ่มสวมใส่สบายรีดง่าย
ให้กลิ่นหอมติดทนนานกันเลยทีเดียว

แบบนี้ต้องยกให้กับผลิตภัณฑ์

ใครอยากลองใช้ที่มีจำหน่ายถุงนี้

ผมอยากจะแกะให้มดดำเขากินซะหน่อย
เธอลองชิมเล่นก่อนสิเผื่อช่วงนี้กระเพาะกระเพาะจะไม่ได้

ตอนนี้เขาส่งมาแล้วนะทางทนายสงกรานเขาดูอยู่
เขาส่งกลับมาบอกเขาส่งกลับมาบอก

ได้สิเดี๋ยวเขาบอกว่า ผิดนะครับสำหรับคนที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
ที่ไม่ ตาม แม้กระทั่งเด็กจะยอม
มาตรา สองเจ็ดเก้า ผู้ใดกระทำอนาจาร
เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
โทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท

คือถ้าไม่มีเงินก็ทั้งจำทั้งปรับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาวุ้นเส้นแสดงความยินดี คุณแม่ทำไมพี่วุ้นพี่

เลิกกับแฟนทุกคนนางก็เป็นเพื่อนกับทุกคนใช่ไหม

เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนกับแฟนเขาทุกคนนะ

ใช่ถามสิ
จริงเพราะว่าผัวเก่าจะมาขออะไรให้หมด

เอามาอีกชุดหนึ่งฮะไปเอากลับบ้าน

มากุ๊กกิ๊กดารากันดีกว่านะคะ
กุ๊กกิ๊กดารา กุ๊กกิ๊กดารา

ก็หลังจากที่เห็นภาพบอยปกรณ์ไปกับสาวฟ้า
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีแฟนเป็นฝรั่งเหรอ
เข้าใจคำนี้ไหมทุกคนก็แบบว่ามีคำถามขึ้นมาทันที
นะฮะบอยเขาก็บอกว่าออกมาชี้แจงทันทีเหมือนกัน
ว่าจะใช่แฟนได้ยังไงล่ะเพราะว่าฝรั่งคนนี้เนี่ย
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องวันใหม่

ไปญี่ปุ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ผมเนี่ยนะครับ
เป็นคนชวนครูเนี่ยเข้าไปเพราะว่าครูกับแม่เนี่ย
สนิทกันมากนะตอนที่แบบว่าเอาน้องวันใหม่ไปเรียน
ภาษาอังกฤษจนถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย
ตัวของบอยเขาก็เป็นคนขับรถไปส่งเองเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ย
เขาก็จะเจอแล้วก็รู้จักกันได้เป็นอย่างดีเราก็เลยไปถามเขาว่า
ทริปที่ไปญี่ปุ่นคราวนี้เนี่ยนะคะมีคนโฟกัสไปที่ครูสอน
ภาษาอังกฤษของน้องวันใหม่บอยก็บอกว่าก็เป็นครูของน้องวันใหม่
ล่ะครับเขาสนิทกับแม่แม่ก็เลยชวนไปด้วยก็เลยถามต่อว่าอ้าว
สนิทกับบอยด้วยป่ะ แล้วก็บอกว่าผมว่าคงจะสนิทมากกว่านี้
ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษเก่ง จริงๆก็น่าจะเรียนไปด้วยกันเลยนะ
จะได้เก่งอ้าวแล้วอย่างนั้นมีคนเข้าใจผิดเยอะแล้วแล้วเขาว่าเป็นหวานใจของบอยอะ
บอกความจริงเนี่ยนะมันไม่ใช่เชิงเข้าใจผิดหรอกครับ
แต่ว่าคนเขาแค่อาจจะสงสัยว่าเป็นใครมากกว่าก็ไม่ได้มีอะไร
ถามว่าผมสนิทกับครูไหมก็เป็นครูของน้องเขานี่แหละนะครับ
เวลาไปรับไปส่งน้องเนี่ยมันก็ต้องเจออยู่แล้วอย่างที่ฉันบอกเนี่ยนะ
แต่ว่าแม่จะสนิทกว่าเพราะว่าแม่เป็นคนที่ดูแลน้องโดยตรง
แล้วก็คุณครูก็เป็นครูประจำชั้นของน้องวันใหม่ด้วย

ตลอดทั้งทริปนั่นแหละเขาบอกจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องใกล้กันแล้วนะครับ
เพราะว่าเราก็เหมือนเป็นแบบคืออันนี้ครูเนี่ยเขาไม่เคยไปประเทศญี่ปุ่น
ดังนั้นผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นผู้นำเข้าใจไหม
แล้วครูเนี่ยเหมือนแขกนะเราก็เหมือนกับจะพาแขกไป
เราก็เป็นโค้ชให้เพราะว่าคอยดูแลนี่แหละ
มีคนเชียร์บ้างว่าเอ๊ะทำไมถามไปทำไมถึงขนาดนั้น
เออบอยก็บอกว่าไม่มี ไม่ได้เชียร์ไม่มีอะไร
เป็นแค่ครูของน้องวันใหม่แค่นั้นเอง
กลัวไหมว่าจะมีสาวคนอื่นเนี่ย
พอเวลาเขาเห็นเนี่ยนะไม่มีสาวคนไหนเนี่ยเขากล้าเข้ามาในครอบครัวของเธอ
โอ๊ยอะไรจะลึกเริงล้ำขนาดนั้น

เมื่อวานนี้ชาคริสหลายคนก็เห็นภาพชาคริสน้อย

เหมือนคริสเลยอะเหมือนมากเหมือนชาคริสเนี่ย

สิจมูกปากทุกอย่างเป็นชาคริสหมดเลยอะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนได้ชื่นชมนะฮะน้องน้องโพนะ
แล้วก็ มีคนไปแทนที่ไปดูไปแสดงความดีเขาก็ไปถามวุ้นเส้นอีก

แล้วก็แอนพัทธิราเนี่ยก็แอนได้คลอดลูกชายน้องโพวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
นี่เขาก็ไปแสดงความยินดีด้วยซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยก็แสดงความยินดีกับความเป็นพ่อเป็นแม่
พ่อแม่มือใหม่ทั้งคู่แหละรวมไปถึงสาววุ้นเส้นอดีตภรรยาของชาคริส
วุ้นเส้นเข้าไปคอมเมนต์ เหมือนเยี้ยเหมือนชาคริสมาก เข้าไปคอมเมนต์ หน้าเหมือนคริส
คือวุ้นเนี่ยมันก็แมนอยู่แล้วไอ้วุ้นเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะครับก็คอนเก็ตค่ะยินดีด้วยนะ
นะอันเป็นการสื่อให้เห็นถึงความปรารถนาดีที่ทั้งสองคนยังมีให้แก่กันเขายังทำธุรกิจของเขายังอยู่ด้วยกันมีนะ
คุณพระดำเขาถามมาในกรณีอยู่คอนโดราคาที่บอกที่เก็บค่าน้ำแพงอะ
ก็เหมือนกันหมดหนึ่งพฤษภาเริ่มเหมือนกันหมดทุกที่ที่มีการเปิดให้เช่า
อืม แต่จริงค่าน้ำก็ไม่แพงนะ ใช่ ค่าน้ำ ค่าไฟอะแพง ค่าไฟอะแพงมาก
บางทีค่าที่คอนโดเขาเก็บเกินเหรอเก็บเกินอัตราใช่ไหม คอนโดบางที่ก็เก็บเกิน
คอนโดแบบว่าพวก นี่ก็อยู่อยู่คอนโดไฮโซมากๆเลยนะ
แบบว่าก็ใช้นี่นะก็แบบเดือน ร้อยสองร้อยเองอะ เออแต่ไฟนี่ก็แล้วแต่เราเปิดนะ น้ำอะเหรอ
มาถึงเรื่องโป๊ปดีกว่าโป๊ปกับปุ๊ก พีพียังไง เป็นแฟนกันเหรอ
คือทางโซเชียลเนี่ยรวมถึงตัวพวกหนูเนี่ยก็คือไปดูความจับผิด
คุณแม่ดูดูภาพนี้ดูภาพนี้ คือเขาบอกว่าถ้าไม่สนิทกันทำไมต้องโอบ ยังไง
ว่าถ้าเกิด เกี่ยว สุภาพผู้ชายอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมติ
ไปเจอฝรั่งเนี่ยก็ได้มามั่วว่าฝรั่งเป็นผัวเราหมดอะสิ ก็นั่นไง
เพราะฝรั่งมันเป็นอย่างนี้หมดทุกคน ตอนนี้ในสังคมเรามีคนคิดอะไรเยอะแยะต่างๆแยะมากมายคุณแม่ดังนั้นคนก็จะไปจับผิดว่า
ดูสิมีความกลุ้มกลิ่มดูการมองตรงมองตาคือดูมี
เขารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แจ๊กกะลีนบอกเขารู้จักกัน
ก็รู้จักกันอยู่แล้วในวงการตอนพวกอีเวนต์เขาก็ต้อง

ฉันอีกเหรอ นู่น ถ้างั้น
ซึ่งเป็นผู้จัดการของคุณปุ๊กลุ๊ก
ถูกไหมครับเขาก็ได้มีการออกมาแจงข้อสงสัยนะครับ

โป๊ปกับปุ๊กลุ๊กเนี่ยเขาสนิทกันมานานมากแล้ว
ถ้านับแล้วก็ประมาณเข้าปีที่สามได้แล้วนะคะ
แต่ว่าความสัมพันธ์คือเป็นพี่น้องกันในแก๊งเท่านั้นเอง
ถามว่าตอนนี้ปุ๊กกับโป๊ปรู้เรื่องยังว่ามันเป็นประเด็นขึ้นมา
อันนี้พี่เองก็ยังไม่ได้คุยกับปุ๊กเพราะว่าปุ๊กเองก็ติดถ่ายละครอยู่
แต่คิดว่าปุ๊กคงจะรู้แล้วแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ส่วนโป๊ปเขาก็คงจะรู้แต่พี่ว่าเดี๋ยวก็คงออกมาตอบแน่
เพราะปุ๊กเป็นน้องสาวที่เขาสนิทนะครับ
คือหลังจากนั้นนักข่าวก็มีการถาม ต่อบอกว่า เออสนิทกันมานานไปรู้จักกันตอนไหนนะฮะ ปุ๊กลุกมีมีข่าวเยอะๆเนาะ
ทางผู้จัดการก็บอกคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากตอนที่พี่กบเนี่ย
ที่เขาสนิทกับโป๊ปมากและพี่กบก็รู้จักกับพี่

คือกับแก๊งนี้เป็นแก๊งนักฟุตบอลที่มีอยู่ประมาณสิบยี่สิบคน
เราก็สนิทกันมาแบบนี้ตั้งนานแล้วแล้วก็ลงรูปกันมาตลอด

จริงแล้วรูปปุ๊กกับโป๊ปเนี่ยก็ลงกันอยู่เรื่อยนะ
อย่างงานเลี้ยงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็นัดกินข้าวกัน
หรือว่าในไอจีของพี่เองก็มีแต่คนอาจจะไม่ได้สังเกต
แต่ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าสนิทกันเขาบอกจริงเหรอเออไม่มีใครรู้เลยเหรอ
นะฮะแก๊งฟุตบงฟุตบอลก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนนั้นใครจะไปสนใจโป๊ปใช่ไหมล่ะ

ขนาดพี่โป๊ปหายไปคนยังตามหาที่ไปปฏิบัติธรรม
ตอนนี้โป๊ปดังมาก ดังมากดังมากจริง ถูก คือไปไหนไม่ได้คนจับตามองตลอดดู
ตอนนี้วินาทีนี้ก็โป๊ปอะเนาะ
ไม่ชอบไหม พี่โป๊ปเป็นสเปคคุณแม่ไหม ไม่รู้อะโป๊ปอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ชอบคนตัวสูงแม่มดชอบคนตัวสูง
ทุกคนบอกว่าข้อกำหนดมากก็คงจะต้องจอดรถไว้บ้าน
จริงอยากจะพูดอะไรนิดนึงได้ป่ะ ได้ได้
ข้อกำหนดบ้านเราเนี่ยอ่อนที่สุดเลยนะ
เราลองไปดูที่อังกฤษสิเครียดตายเลย
เขาบังคับแทบจะไม่ให้คนมาใช้รถซะเลย
จริงเนี่ยของเราอยู่เนี่ยสบายสุดแล้วจะบอก
วันนี้บินจากต่างประเทศเหมือนกันเนี่ย เอานี้ ก้องห้วยไร่ไงโดนฟ้อง ยี่สิบ ล้านไง
จะไปยุโรปแล้วไม่ยอมไปไง
เลยนะ บินจาก ใช่บินมาเลย บินมาจากยุโรปเลยเหรอ
ไม่ยอมด้วยยังไงก็ไม่ยอมด้วยจะฟ้องให้ได้เดี๋ยวกลับมา

เรามีเรื่องราวดีๆอยาก จะมาบอกจริงนี่ เรื่องราวดีๆสิคะคุณแม่
ช็อปไม่หยุดเลยช่วงนี้ร้อนแรงจริงกันเลยทีเดียวค่ะ

สิบเปอร์เซ็นต์ว้าย มาได้ตอนไหนอะ นี่ไงลาซาด้าเดี๋ยวนี้สั่งอย่างนี้เข้าบ้านได้แล้ว

แต่คุณแม่สั่งมาเองอันนี้

ต้องถามก่อนเลยแอปนี้มีกันหรือยังนะฮะ

นะฮะได้ที่ App Store นี่นะฮะ

อันนี้เราก็จะสั่งโทรศัพท์เล่นดีไหม โอเค วันนี้เราจะสั่ง

ฉันขอความงามดีกว่า ได้ค่ะคุณให้สั่งอะไรดีคะ
นี่เดี๋ยวดู search ก่อนนี่เดี๋ยวก็สั่งเข้าไป อ่า พอ search ก็เจอเลยค่ะ แป้ง cushion มีอะไรบ้างอะ ยี่ห้ออะไรดี
ชาตินะคะ ก็เลือกได้หมดว่าจะเอาแบบไหนจะ

มันจะเข้ากับผิวหน้าใช่ป่ะ ถูกสีแน่นอนใช่ไหม คุณไหนมาต้องดูสิ เนี่ยเราก็เลือกพอเราเลือก ดูอยู่นี่ไงดู นี่เราก็เลือกเราเลือกชิ้นนี้ใช่ไหมคะเราก็จ่ายเงินเลย เพิ่มไปสินค้าไปไปที่รถเข็น พอคุณจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเป็นรถเข็นเสร็จปุ๊บก็จะมีพนัก

แล้วไหนล่ะ cushion อยู่ไหนอะ นี่ค่ะ แล้วก็สั่งไปอย่างนี้คุณแม่มันก็จะเป็นใบยืนยันอย่างนี้ และแล้วนะคะ วันนี้เราสาธิต นี่นี่นี่

คือ เราก็สามารถเลือกหนุ่มมาส่งได้เอาไม่ จริงไหมอันนี้เรื่องจริงไหม อันนี้เรื่องจริงเหรอ ไม่ใช่ไม่จริงเดี๋ยวเขาจะ นี่ก็จะเป็นอย่าง
คุณแม่ โอ้ my god ว้าว เขาบอกว่าส่งเร็วส่งไวส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ใช่ของเมื่อวานเร็ว
ขนาดไหนคนมาส่งคิ้วโก่งอย่างนี้เลยนะ วัน
หลังจากพี่หลังจากพี่หนุ่มแซวเข้าไปเขาก็ขอแบบบอกหัวหน้าเขาว่าผมไม่อยากไปส่ง
ทำไมล่ะไอ้คนส่งไม่ช่วยแกะ นี่เอาอยากอารมณ์เสียคนส่ง คุณแม่ก็คือ บี เอส ซี Cushion Perfect Cooling ค่ะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบพัดพัดบุกบุก เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิฉันจะบอกอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่ามันผ่านออยได้เป็นอย่างดี
เรียนจะขอพูดกันเลยทีเดียวว่า

ในเรื่องของการปกปิดจุดด่างดำ
ได้อย่างเนียนนุ่มมากเลยทีเดียว
ช่วยปกป้องแล้วก็ปรับสภาพสีผิวเนี่ยนะคะ
ให้ดูเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งตลับเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยทีเดียวนะคะจะบอกให้
ซึ่งอันนี้ช่วยในเรื่องของการอำพลางนะคะ
ริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะ
ผิวก็จะเนียนดูเป็นธรรมชาติ
ก็คือมันจะทำให้ดูเบลออย่างนี้นะคะ

ก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด
ผ่านออยจึงพูดและก็กระทำอย่างนี้ได้

อย่ารอช้านะฮะ

โปรนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นเองนะครับ

อ้าวพรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่หลัง

น้องไปส่งสิ
โปรดติดตามตอนต่อไป